พอแทงแฟนเนี่ยแทงเข้าไปโดนที่ลำคอ

อาการสาหัสห้าแผลเนี่ย

เอาแฟนไปขังในห้องน้ำจับเป็นตัวประกัน

ฮะ ขอดูแผลก่อนได้ไหมครับ นะขอขอดูแผลเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเป็นอะไรมากนะโอเคไหม ระวังนะ เพราะว่ามีลูกซองสั้นนะลองระวัง อยู่ห้องไหนดู ถือไว้ดูเข้าไปเข้าไป เคลียร์ทางนะเคลียร์ทางนะ
นอนอยู่เมื่อกี้นี้ไม่ใช่คนเจ็บนะฮะ
นั่นคนก่อเหตุแต่ว่านอนสิ้นฤทธิ์สิ้นลายค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่รอดครับเจ้าหน้าที่
พร้อมกับอาวุธครบมือทั้งโลกกำบังทั้งปืนสั้น
แล้วก็อาวุธต่างสยบหนุ่มคลั่ง
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายสมหวังอายุสามสิบสามปี
ไม้งามสยบคนคลั่งก็มาด้วยฮะนี่
ตำรวจสพสัตหีบที่ชนบุรีครับตัดสินใจไม่ได้แล้ว

เหยื่อที่เป็นตัวประกันเป็นผู้หญิงครับอายุสามสิบปี
เป็นแฟนคนก่อเหตุถูกแทงห้าแผล
เข้าที่ลำคอบริเวณราวนมขวาและชายโครงด้านขวาอาการสาหัส
นี่นะฮะแล้วถูกขังเอาไว้ในห้องน้ำอะ
ไม่ยอมปล่อยตัวออกมาไม่หนำซ้ำขู่จะทำร้ายเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จตัวคนก่อเหตุ
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สัตหีบชลบุรีครับ
พอคุมตัวนายสมหวังคนก่อเหตุที่มีลายสักพลอยเต็มตัวเลยเนี่ยนะฮะ
นี่ตอนจังหวะพาออกมาลากออกมาแบบนี้เลยครับคุณมิ้วคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะดูวินาทีตอนที่คุมตัวแล้วลากออกมาจากบ้านหน่อยนะครับ

เสื้อไม่ใส่ด้วยครับนอนทิ้งตัวแบบนี้เลยครับ
เคลียร์ทางเปิดทางแล้วพาคนก่อเหตุออกไป
ส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะครับถึงมือหมอแล้วเรียบร้อย
แม่ของคนเจ็บบอกว่านายสมหวังมาที่บ้านแล้วจู่
มีอาการหวาดระแวงบอกว่ามีคนจะมาตามฆ่าเขา

คว้ากันไกลแล้วจ้วงแทงแฟนสาวลูกของคุณแม่
ห้าแผลอาการสาหัสแล้วก็ลากตัวไปขังไว้ในบ้าน

มีจังหวะที่กันไกลร่วงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคว้ามีด
มีมีดอยู่ในมือไม่กลัว แบบนี้ฮะ ค่ะ
พอแม่ตั้งสติได้แม่รีบโทรศัพท์หาตำรวจ
ขณะที่ตำรวจคุมตัวออกมามันมีจังหวะหนึ่งครับ
คุณมิ้วคุณผู้ชมกำลังจะพาตัวมาขึ้นรถกระบะ
มีคนตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้น
คนนั้นคือใครไปดูวินาทีดังกล่าวก่อนฮะ

ผู้ชายคนนี้ที่กดพื้นไว้นั่นคือน้องชายคนเจ็บนะครับ
คือเขาโกรธมากเขาเลยถามไง ทำไมต้องมาทำอะไรแม่ ค่ะ

วินาทีที่จับตัวขึ้นรถกระบะแล้ว
เขาเลยต้องบอกว่าให้รีบเอารถออกไปเลยฮะ

คนร้ายพอไปถึงที่โรงพักตำรวจคุมตัวไปตรวจฉี่ครับ
ม่วงฮะยืนยันพบสารเสพติดในร่างกาย
แล้วพบว่าเป็นยาบ้าครับ
เสพยาบ้านั่นเลยอาจจะเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องราวทั้งหมดหรือเปล่า
จู่หลอนคิดว่าจะมีคนตามฆ่าแล้วคว้ากันไกลแทงแฟนตัวเองเนี่ยนะฮะ
คบหาดูใจกันได้สัก สามสี่ เดือน
แจ้งข้อหาตามที่เห็นคุณผู้ชมครับ
พยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนียว
และความผิดตามพรบยาเสพติดนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุครับ

ทั้งแม่ทั้งน้องชายไปที่โรงพยาบาลเฝ้าอาการคนเจ็บ
ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์

เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อวานประมาณบ่ายสาม
ได้ยินเสียงน้องผู้หญิงคนเจ็บเขาร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกมาดูเห็นแม่ของคนเจ็บเนี่ยกดหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจแล้ว
แล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวายออกมาจากบ้าน
มีคนตะโกนบอกอย่าเข้ามานะมีอาวุธ
ขู่แบบนี้ฮะคุณมิ้วคุณผู้ชม
ตัวของนายสมหวังคนก่อเหตุ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะ
ก็เพิ่งจะรู้ว่าอ้าวเป็นแฟนลูกสาวบ้านนี้เหรอเนี่ย
เพิ่งจะมาอยู่แถวนี้ได้สัก สามสี่ เดือนเขาบอกแบบนี้ฮะ
นี่นะฮะ อันนี้คือเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะครับ

เจ้าหน้าที่ตามความคืบหน้าเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจโรงพักสัตหีบ
พากันไปยังไม่พอมีเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์อำเภอสัตหีบด้วย
อ้าวปศุสัตว์มาทำไมอะเดี๋ยวเฉลยให้ฟัง
เขาพากันไปที่บ้านของคนก่อเหตุครับ
ไปตรวจสอบหน่อยซิว่าในบ้านมันมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
กว่าจะเข้าบ้านได้มายืนเก้กังตรงรั้วนี้

มันมีเสียงหมาแล้วดูน่าจะดุด้วยฮะ
เห่าสวนออกมาลองดูวินาทีนั้นหน่อยครับ
นี่ครับคือต้องตั้งหลักก่อนฮะ
เพราะถ้าเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่รู้ว่าหมากี่ตัว
ใช่ต้องระวังก่อนแหละต้องดูเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองด้วยอะนะ

พอชัวร์แล้วเข้าไปแล้วปรากฏว่าเจอหมาอยู่ในกรงไม้ครับ

คุณมิ้วคุณผู้ชมดูป้ายสิฮะเขาเขียนด้วยนะว่าหมาดุจริง
แต่ตัวอักษรอาจจะอ่านยากนิดนึงอยู่ในกรงนี้แหละครับ
ในกรงนี้เป็นหมาพิษบูฮะ
มันถูกขังไว้ในกรงไม้นี่ฮะ ต้นตอเสียงเห่า

เพราะว่ามีข้อมูลรายงานเบื้องต้นว่าเลี้ยงหมาดุเอาไว้
เป็นหมาที่คนก่อเหตุเนี่ยเลี้ยงเอาไว้แล้วผูกพันมาก

เข้าไปในบ้านครับไปตรวจค้นดู
ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายในตอนแรกนะฮะ
แต่ไปเจอซองซิปข้างในมีผงสีขาว
ก่อนที่ต่อมาเนี่ยทางด้านของตำรวจเนี่ย
พงหญ้านะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
แถวพงหญ้าเหล่านั้น ลุงของคนก่อเหตุก็บอกว่านายสมหวัง
หลานชายพฤติกรรมก้าวร้าวโอ้โหญาตินี่เอือมระอาเลยแล้วบ้านหลังนี้
มักจะมีวัยรุ่นมามั่วสุมอยู่บ่อยๆด้วยครับ อันนี้ข้อมูลจาก
ลุงของผู้ก่อเหตุนะฮะ ผู้กำกับการโรงพักสัตหีบครับ
เปิดเผยล่าสุดบอกว่าตรวจสอบประวัตินายสมหวังแล้วเคยถูกจับ
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุกเนี่ย
สักพักหนึ่งแล้ว สุดท้ายมาก่อเหตุอีกในครั้งนี้เมื่อวาน ค่ะ
ช่วงบ่ายๆนะครับ มีพยานอีกคนครับคุณมิ้วคุณผู้ชมเป็น
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี เด็กคนนี้เขาบอกว่านายสมหวังเนี่ย
ด้านซ้ายของจอที่ถูกจับสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นนะฮะบังคับ
ให้น้องเนี่ยขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วให้ถอดเสื้อเอา
เสื้อมาปิดตา เหมือนกับว่าจะพาไปไหนสักที่พอพามาถึง
แล้วให้เข้าไปอยู่ในบ้านครับน้องเขาเห็นวินาทีที่จู่
สมหวังเนี่ยคว้ากันไกลไปแทงแฟนแล้วแฟนพยายามหนีจนกัน
ไกลร่วงเพราะว่าผู้หญิงก็สู้พอกันไกลร่วงเสร็จ สมหวังบอก
ว่าเฮ้ยเอ็งหยิบกันไกลมาให้หน่อยน้องผู้ชายอายุสิบสี่ไม่หยิบ
ให้นะฮะบอกว่าไม่เอาแล้วพี่ผมไม่ช่วยละไม่เอาละเขาบอก
ไม่เป็นไรกูมีมีด เลยไปเจอมีดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะ
นี่คือสิ่งที่น้องอายุสิบสี่นั้นเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในฐานะ
พยานนะครับก่อนที่จะหาจังหวะวิ่งออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว
ตำรวจก็เข้าไประงับเหตุนะครับเบื้องต้นหลังจากที่ตรวจสอบ
วันนี้อะส่วนของไอ้เจ้าแรมโบ้เนี่ย ทางการบอกว่าเป็นห่วง
เหมือนกันกลัวมันจะดุขึ้นเพราะว่า เจ้าของไม่อยู่อาหารไม่ได้ ค่ะ
กิน ต้องให้ญาติเนี่ยไปช่วยดูแลส่วนเรื่องของถุงถุง มันก็จะเครียดไง
ไอซ์ที่เจอเนี่ยก็คงต้องไปขยายผลตรวจสอบต่อนะครับ อาการคน
เจ็บครับล่าสุดคุณแม่บอกว่าตอนนี้ใจคอแม่ไม่ค่อยดีเลย
ที่หัวด้วยจากการถูกทำร้ายตอนแรกห้าแผลเข้าที่ลำคออันนี้
จุดสำคัญ ราวนมขวาชายโครงขวา แล้วตรงนี้มาเจอแผลที่หัว
อีกแม่บอกว่าขอยืนยันเอาผิดกับสมหวังถึงที่สุดแล้วแม่ก็
วางสายไปแม่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาล
อืมก็นี่แหละค่ะสาเหตุอันเนื่องมาจากยาเสพติดไหนจะยาบ้า
ไหนจะยาไอซ์ที่เจอนะคะ